สำหรับน้ำใจของคนในวงการบันเทิงค่ะ
ส่งให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อย่างแคมป์คนงานช่วงนี้ในกรุงเทพหรือว่าในพื้นที่สีแดง เดือดร้อนเนาะ

เมื่อวานนี้แม่แพทย์พาน้องเรสซิ่งนะคะ
กันไปเลยค่ะทั้งข้าวกล่องสองร้อยกล่องนะ
อาหารแห้งข้าวของเครื่องใช้จำเป็นมากมายพี่แจ๊ค
แล้วก็วิตามินซีสำหรับเด็กอีกสองร้อยกระป๋องเลย
นมเนี่ยเอาไปเลยสองสามร้อยกล่อง
น้ำดื่มขนมปังอีกเจลแอลกอฮอล์
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะเยอะมากเลยนะคะ
ด้วยความว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานอยู่ที่แคมป์คนงาน
ซึ่งไม่ไกลจากบ้านคุณแพทย์ค่ะแถวพระรามสาม
ซึ่งเห็นบอกว่าที่นี่ค่อนข้างมีแคมป์คนงานเยอะนะคะ
เพราะว่ามีสี่ห้าแคมป์แถวนั้นเขามีการก่อสร้างคอนโดคอนโดกันเยอะนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องแรงงานชาวต่างด้าวค่ะ
แม่แพทย์บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าเห็นแล้วเป็นห่วงคนงานที่ต้องกักตัวกันอยู่ในแคมป์ออกไปไหนไม่ได้
พูดตรงเงินก็ไม่มีแล้วจะทำกันยังไงนะฮะ
เกรงว่าการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงและอาจจะยังมาไม่ถึงค่ะ
อะไรที่เธอพอจะช่วยได้เห็นว่าแถวบ้านมีหลายแคมป์
ก็เลยไปสอบถามมาว่าพี่น้องแรงงานเนี่ยขาดเหลืออะไรกันบ้าง
เธอก็เลยเตรียมของไปมอบให้นะคะ
แล้วก็เห็นว่าวันนี้เนี่ยก็ยังจะเดินทางเตรียมไปให้อีกหลายแคมป์ด้วยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้มอบให้กับคนในครอบครัวนักดับเพลิง
จากเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วก็โรงงานระเบิดนะคะที่ สารเคมีกิ่งแก้วนั่นเองนะคะ
ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือพี่หม่ำจกมกค่ะเป็นตัวแทนของคุณเพชรสารัฐนะ

หม่ำเดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของน้องพอส
วีรบุรุษนักดับเพลิงที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชม
รวมไปถึงยังมอบเงินบางส่วนให้กับครอบครัว
ดับเพลิงท่านอื่นที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยนะคะ
เป็นจำนวนเงินทั้งหมดสองแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะนะคะเห็นน้ำใจแบบนี้นะคะแล้วก็เราต้องสู้เนาะ